วันนี้เชื่อว่าเป็นเรื่องที่หลายคนจับตามองคุณผู้ชมยังจำ
ชื่อของพันตำรวจโทบัญญินกันได้ใช่ไหมคะ
คือมันเป็นคดียาวนานต่อเนื่องมาเริ่มตั้งแต่ที่
เพื่อนสนิทพันตำรวจโทบัญญินก็คือ
เสียจืดหรือว่านายชูวงแทร่ตั้งเสียชีวิตปริศนาขณะนั่งรถไปด้วยกันนะคะ
นั่นก็เรื่องหนึ่งแล้วนะแล้วก็มีประเด็นเรื่องโอนหุ้น
ที่ว่ามีการโอนหุ้นแบบว่าไม่โปร่งใสดูมีการทุจริต
เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีผู้พิพากษาที่เขารับเป็นคดีเอาไว้
แล้วปรากฏผู้พิพากษาคนนั้นเนี่ยพี่ชายถูกอุ้มฆ่า
แล้วหลักฐานมันโยงไปที่พันธุ์ตำรวจโทบัญญินกับพวก
มีการฟ้องร้องกันล่าสุดสิบโมงเช้าวันนี้คุณผู้ชมค่ะ
สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบกลาง
ที่ถนนนครชัยศรีอ่านคำพิพากษา
คดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาศาลอาญากรุงเทพใต้นะคะ
สารสั่งประหารพันตำรวจโทบัญญินกับลูกน้องร่วมแก๊งนะคะ
สั่งประหารเลยแต่ว่าสารบอกว่าให้การเป็นประโยชน์
ลดให้เหลือจำคุกตลอดชีวิตค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่ามันยึดโยงไป
ผู้พิพากษาที่พี่ชายถูกอุ้มฆ่าเนี่ย
เป็นผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนโอนหุ้นนายชูวงแทร่ตั้ง
นักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างหมื่นล้านที่เสียชีวิตไปแล้ว
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริต

จำเลยคือพันธุ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากรห้าสิบหกวัยห้าสิบหกปี
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย
อดีตสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์
พวกก็คือมีนายมานัททัพทิมนายนรงศักดิ์ป้อมจันทร์
นายชาติชายเมนกูลนายประชาวิทย์ศรีทองสุก
แล้วก็ดาบตำรวจทงชัยวจีสัจจะหรือสจออส
ทั้งหมดมีภูมิลำเนาเป็นชาวนครสวรรค์ทั้งหมดเลย
ไล่ไปจำเลยที่หนึ่งถึงจำเลยที่หก
เบิกตัวจำเลยทั้งหมดจากเรือนจำบางขวาง
มาฟังคำพิพากษาใช้เวลาอ่านคำพิพากษาสองชั่วโมงเต็มนะคะ
พอถึงเวลาค่ะสารพิเคราะห์คำเบิกความพยาน
หลักฐานของทั้งสองฝ่ายที่นำศึกหักล้างกัน
สามมีความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ร่วมกันหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่นจนถึงแก่ความตายแล้วก็ข้อหาอื่น
ฐานแสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานอันนี้จำคุกหนึ่งปี
สวมเครื่องแบบเจ้าพนักงานจำคุกอีกหนึ่งปี
ซ่อนเร้นทำลายศพจำคุกอีกสี่ปีลงโทษบทหนักสุด
สารบอกว่าต้องประหารชีวิตสถานเดียวแต่ว่าจำเลยให้การเป็นประโยชน์
ลดโทษให้หนึ่งในสามนะคะก็เหลือจำคุกตลอดชีวิต
ส่วนจำเลยที่สองค่ะมีความผิดฐานสนับสนุนให้กระทำความผิด
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน ลงโทษจำคุกตลอดชีวิต
แต่ให้การเป็นประโยชน์ลดโทษเหลือจำคุกสามสิบสามปีสี่เดือนนะคะ
ส่วนจำเลยที่สี่ถึงหกมีความผิดฐานร่วมกันกักขังหน่วงเหนียว
ให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมีการเรียกฆ่าไทย
ลงโทษประหารชีวิตค่ะแต่ว่าให้การเป็นประโยชน์ก็เหลือจำคุกตลอดชีวิตเหมือนกัน
ซึ่งพันธุ์ตำรวจโทบัญญินจำเลยที่หนึ่งเนี่ยให้นับโทษต่อไปอีกนะ
เพราะอย่าลืมเขามีเรื่องคดีโอนหุ้นจำได้ใช่ไหมคะ
ให้นับโทษต่อจากคดีโอนหุ้นจำคุกแปดปีของสารอาญากรุงเทพใต้
ส่วนข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรศาลพิจารณาให้ยกฟ้องนะคะ